คุณผู้ชมคะถ่านหินสามารถทำประโยชน์ได้มากกว่าการผลิตไฟฟ้านะคะ
ในอุตสาหกรรมก่อสร้างภาคการเกษตร
แล้วก็สามารถขับเคลื่อนประเทศและอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน

เขื่อนขุนด่านประการชนจังหวัดนครนายก
เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยหรือกว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร
ภายใต้โครงสร้างที่แข็งแกร่งที่จุน้ำได้มากถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
มีวัสดุหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้มาจากโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ทุกวันจะมีรถบรรทุกจากโรงงานปูนซีเมนเข้ามารับซื้อเท่าลอย
วัตถุดิบที่ได้จากการเผาถ่านหินในการผลิตไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง
เพื่อไปผสมกับปูนซีเมนใช้ในอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง
โดยมีคุณสมบัติในการเชื่อมประสาน ลดช่องว่างที่เป็นโพรงอากาศ
และเพิ่มความแข็งแรงในระยะยาวให้คอนกรีต
ทำให้ใช้น้ำในการผสมน้อยลงและยังมีราคาที่ถูกกว่า
ปัจจุบันมีการทำสัญญาซื้อขายระยะยาวระหว่างกฟผและบริษัทปูนซีเมนไทย
และบริษัทรายย่อยราว ห้าถึงหก แสนตันต่อปี
เท่าลอยสามารถที่จะแทรกซึมลงไปในแบบได้ดี
มันเป็นการเติมเท่าลอยเป็นส่วนผสมของคอนกรีต
จะเป็นตัว ลดโพรง ช่องว่างระหว่างคอนกรีตกับเม็ดทราย
ทำให้คอนกรีต อัดแน่น
และปริมาณน้ำที่ใช้เนี่ยในการ ผสมเป็นคอนกรีตลดลง
ทำให้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากกระบวนการ ผสมคอนกรีตธรรมดาเนี่ย

ลดความเสี่ยงในการแตกร้าวของตัวคอนกรีต
ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความรวดเร็ว
แล้วก็สามารถเทเข้าไปในแบบได้ง่าย
เนื่องจากลักษณะของทรงกลมเนี่ย
เวลาเทเข้าไปในแบบแล้วมันจะลื่นไหลไปทุกซอกทุกมุมได้ดี

ที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ต่อได้

ก็ได้รับประโยชน์จากการทำเหมืองถ่านหินด้วยเช่นกัน

เกษตรกรตำบลแม่เมาะเป็นหนึ่งในส่วนที่นำสารปรับปรุงดิน

ทำให้มะนาวให้ผลผลิตตลอดทั้งปี
และช่วยต้านทานศัตรูพืช
เขามีผลให้เราตลอดทั้งปี

มะนาวนี่ส่วนมากนี่จะเป็นฤดูกาลนะคะฤดูแล้งจะมีราคาแพงแต่นะคะ ถามว่าเกษตรกร

มีค่ะ มีผลกระทบกับราคา
แต่ถามว่ามีผลกระทบกับการผลิตไหม
ผลกระทบของการผลิตก็คือดีขึ้น

ลีโอนาไดรท์ซึ่งเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ตามธรรมชาติ
เป็นเวลาหลายล้านปีที่อยู่ลึกในชั้นดินของเมืองแม่เมาะ

ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.
ได้สนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชนรอบๆโรงไฟฟ้า
นำมาแปรรูปเป็นสารปรับปรุงดินที่รู้จักกันในชื่อ
ขณะเดียวกันถือว่าเป็นการช่วยให้เกษตรกรมีผลผลิตที่ดีขึ้น
และสามารถนำทรัพยากรในพื้นที่มาช่วยลดต้นทุนในการผลิต
ในอนาคตคิดว่านะครับวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ย น่าจะเป็น
ให้ดูว่ากลุ่มนี้เข้มแข็ง
แล้วก็ให้เห็นความสำคัญของเรื่องของ วัตถุดิบในพื้นที่

คงจะได้ ดินมูลทรายพวกนี้เนี่ย
ไปทำประโยชน์ให้กับ ใน ตำบลของเรา

ให้ได้ไปทำเกษตร พืชผลดีแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
เพียงแต่การผลิตกระแสไฟฟ้าสนับสนุนความต้องการ
และการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ
แต่เท่าลอยจากโรงไฟฟ้าถ่านหินและลีโอนาไดรท์จากเหมืองแม่เมาะ
ยังช่วยให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
และช่วยส่งเสริมการเติบโตในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง
รวมไปถึงโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ
ซึ่งล้วนสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน